คุณผู้ชมคะคดีของน้องชมพู่โอ้โหร้อยกว่าวันนะคะ
ก็ยังรอความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจอยู่นะคะ
แต่ว่าในช่วงเวลานี้ค่ะความเคลื่อนไหวที่บ้านกกอกที่มุกดาหาร
ความเคลื่อนไหวก็คือคึกคักมากโดยเฉพาะใกล้ถึงวันที่ลุงพลจะขึ้นเวทีคอนเสิร์ต
ร้องเพลงกับคุณจินตราที่เตางอยเนี่ยนะคะที่เขาจะมีงานกันวันที่หนึ่งกันยายน
คนก็เลยไปบ้านลุงพลเยอะมากเหมือนกับไปให้กำลังใจด้วย
ไปเหมือนกับดูว่าลุงพลจะซ้อมร้องพรงร้องเพลงอะไรอีกไหมอย่างภาพคนที่เขาไปหาลุงพลวันนี้เนี่ยนะ
เขาไปกันเป็นคันรถคันรถทัวร์นะครับรถทัวร์ไปแบบสองสามคันนะคะ
บ้านแทบแตกไปดูบรรยากาศกันนิดนึงค่ะ
นี่ค่ะบรรยากาศคึกคักแบบนี้นะคะครับก็จะมีกลองยาวมีอะไรเขาเดินทางกันมาจากหลายพื้นที่
นี่มาจากขอนแก่นมีทีมลูกวงห้าสิบชีวิต

แต่งเพลงให้ลุงพลแล้วเขาแต่งเพลงให้ลุงพลหกเพลงนะคะ นี่ค่ะเขามากันเยอะแบบนี้ แดนเซอร์ของลุงพลไม่พลาดค่ะป้าถอนกับยายจำลองค่ะ ก็มาร่วมแจมด้วยนะคะ นฤทธิ์ก็แจมตลอด ครับ ครับ อันนี้นฤทธิ์นี่
ก็เป็นบรรยากาศสนุกสนานกันแหละก็คือก็เตรียมตัวจะขึ้นคอนเสิร์ตด้วยอะไรด้วยนะคะ
อืมลุงพลก็ร่วมร้องเพลงด้วยนี่ค่ะ
นายวิเชียนคันธภูมิหัวหน้าวงพินนิรนามบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ตั้งใจไปหาลุงพลมาจากขอนแก่นเนี่ยนะออกจากขอนแก่นตั้งแต่ตีห้า
ให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนนะคะ
ก็มั่นใจว่าลุงพลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
มีความคิดว่า คนผู้นี้น่าสงสารเขามีความเห็นใจค่ะ
ทีนี้ค่ะป้าแตนค่ะทีมข่าวเคยไปถามแล้วนะคะ
ว่าจะขึ้นไปแจมบนเวทีกับลุงพลด้วยไหม
แตนบอกไม่เอาหรอกร้องเพลงไม่ได้เพราะเหมือนกับลุงพลค่ะ
อะไรแบบนี้นะคะก็ขอเชียร์อยู่ข้างล่างเวทีก็แล้วกัน

วันนี้ค่ะป้าแตนนี่หยิบกระดาษที่มีเนื้อเพลงจากใจลุงพล
แล้วก็มาร้องเป็นกำลังใจให้ลุงพลด้วยนะคะ
เพลงนี้คนแต่งให้เดี๋ยวลองดูค่ะ
เหมือนโชคชะตาจากฟ้าเบื้องบน
ให้มองมนต์สับสนในใจ
เจ็บปวดจริงนะ
ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ร้าย
ทั้งที่มีความจริงใจ
แต่ทำไมถึงเป็นเช่นนี้

แตนก็ร้องเพลงให้กำลังใจลุงพล

มีคนแต่งให้ลุงพลก็เลยเอามาร้องให้ฟังกัน

ส่วนเพลงเต่างอยคุณผู้ชมค่ะ
ที่มีการปล่อยคลิปเอาไว้ในยูทูปค่ะ

ก็เป็นเสียงของลุงพลและคุณจินตราภูลลาภนะคะ
นี่ที่คลิปเขียนว่าเตางอยจินตราภูลาภปะทะลุงพล
คุณผู้ชมยอดวิวในยูทูป
นี่ค่ะห้าล้านกว่าวิวแล้ว
ทีมงานของคุณจินตรานำเงินไปมอบให้หนึ่งแสนบาทค่ะ
แตนบอกว่าวินาทีที่เขานำเงินมาให้เนี่ยนะตกใจมาก
ไม่เคยเห็นเงินก้อนใหญ่ขนาดนี้ไม่คิดว่าชีวิตตัวเองจะโชคดี
นี่ค่ะเงินสดเป็นปึกแบบนี้

เงินทั้งหมดก็จะเก็บเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกชายทั้งสองคนได้เรียนหนังสือนะคะ

เป็นค่าที่ร่วมงานกับคุณจินตลา ในครั้งนี้ ใช่ ค่ะก็เหมือนเป็น
ค่าใช้จ่ายในการร้องเพลงขึ้นเวทีคอนเสิร์ตด้วยอะไรด้วย
มงเอ็มวีอะไรพวกนี้หนึ่งแสนบาท

ส่วนตาชาญค่ะวันนี้ก็มาด้วยนะคะ
ก็บอกว่าเสียงดนตรีมันคลึกคลื้นจนทนไม่ไหวต้องขอมาร่วมสนุกด้วยสักหน่อย
มาถึงก็เห็นมีพ่อค้าสลากินแบ่งรัฐบาลมาขายก็เลยไปซื้อเลยนะคะ
ก็แม่ของน้องชมพู่ฝันด้วยค่ะ
ฝันว่าน้องชมพู่มาหาก็เลยลองซื้อเลขเพื่อเสี่ยงโชคดู
แม่ชมพู่ฝัน ฝันว่า ชมพู่มาบอกเลข สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง บอกแบบนี้แหละฮะ คืน เมื่อคืนก่อนนี่ไม่ใช่เมื่อคืนไม่ใช่คืนก่อนนี่ ไม่รู้ ไม่รู้ เออก็จะทำบุญให้หลานนั่นแหละเหมือนกับป้าแตนนั่นแหละ ถ้าถูกจะเอาเงินไปทำอะไร
ป้าแตนก็ทำบุญให้หลานตาทำบุญให้หลาน
ก็เราก็เราก็เป็นตานะ วันนี้ก่อนไม่ไม่ค่อยมา
วันนี้ดนตรีมันคึกคืนจ่ายให้พ่อด้วย
จ่ายค่านี้ให้พ่อด้วยเขาบอกว่าเขาจ่าย
ลุงพลกับป้าแตนเป็นคนจ่ายให้ค่ะครับ
ตาชาญซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ทีนี้ค่ะเมื่อช่วงเช้าค่ะคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูนิดหนึ่ง
เพราะว่าทนายรัชพลศิริสาครประธานชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม
ที่ลงพื้นที่ไปเยี่ยมไปให้กำลังใจลุงพลเนี่ยนะคะก็ลงพื้นที่ไป
ตอนเช้าเนี่ยลุงพลกับทนายรัชพลก็เลยชวนกันเต้นเพลงเต่างอยของคุณจินตราภูลาภอยู่หน้าบ้านนะคะ
เต้นกันก่อนค่ะแล้วค่อยคุยกันในเรื่องของคดีน้องชมพู่นะคะ
ลุงพลบอกกับทนายว่า ตัวเองเนี่ยตั้งข้อสังเกตถึงพฤติกรรมของตำรวจฝ่ายสืบสวนชุดหนึ่ง
ซึ่งไปที่บ้านของลุงพลเมื่อสองสามวันก่อน
พอไปถึงเนี่ยถามก่อนเลยว่านักข่าวอยู่ไหมตอนนั้นไม่มีนักข่าวอยู่แต่มีกลุ่มยูทูบเบอร์
ตำรวจไม่ลงจากรถเลยแล้วก็ขับออกไปทันทีลุงพลก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันแปลก
เลยปรึกษาทนายความเรื่องนี้ด้วยอะค่ะ ท่านถามว่ามีมีสื่อมวลชนอยู่ไหม ผมก็บอกว่าไม่มีแต่ก็มียูทูบเบอร์อยู่ แต่พอในจังหวะที่ทางยูทูบเบอร์เขาตั้งกล้อง ท่านก็เลยไม่ลงมาท่านก็เลยขับรถผ่านไปเลย อืมครับ ครับ ครับ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแปลกแล้ว นะฮะตำรวจจะมาคุยด้วยแต่ว่าเห็นสื่อมวลชนอยู่
ก็เลยไม่มาคุยด้วยอย่างนี้อันนี้ผมว่าเป็นเรื่อง
ตำรวจอาจจะอยากได้ข้อมูลอะไรบางอย่างหรือว่าก็เข้ามาคุยเนี่ยครับ
มาดูท่าทีของลุงพลว่าเป็นยังไงอันนี้ผมว่า ไม่น่าเป็นเรื่องดีนะ
ผมก็ว่าเอ๊ะในเมื่อผมเชิญเข้ามาในบ้านท่านก็ไม่เข้ามาเนอะ
ถ้าคุยในบ้านก็ได้ครับผมจะปิดประตูบ้านคุยกันการส่วนตัวก็ได้
เจ้าหน้าที่จะมีการเคลียร์ เคลียร์ข้อสงสัยในตัวแม่น้องชมพู่ที่สงสัยลุง
แม้กระทั่งคนอื่นที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ซึ่งณตอนนี้เราไม่รู้ความเคลื่อนไหวว่ามันไปถึงจุดไหน
ถ้ามีการแถลงก็ต้องมีการเคลียร์ คำข้อรหาต่างๆ
คือลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่ก็ยังพูดเหมือนกับหลายครั้งนะฮะ
บอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเคลียร์สถานะของตัวเขาเสียที ว่าจะเป็นยังไง
คือเจ้าหน้าที่ความจริงก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครหรอกครับ
เพียงแต่ว่านายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลเนี่ยลุงเขยน้องชมพู่เขาก็ตก
ถ้าถามว่าสถานะคืออะไรก็เป็นผู้ถูกสงสัยของ
แม่น้องชมพู่เท่านั้นค่ะคนอื่นยังไม่ได้มีใครพูดนะคะว่าใครสงสัยลุงพลเนี่ย
เป็นผู้ถูกสงสัยที่ถูกสงสาร แล้วก็นำไปสู่กำลังใจมากมายต่างนานาจนเนี่ยครับ
มันก็มาถึงจุดนี้นะวันนี้เราก็อธิบายไม่ถูกว่ามันคืออะไรยังไง
ใช่ค่ะก็ณตอนนี้เนี่ยคนก็ยังไปให้กำลังใจลุงพลเยอะ
ประเด็นที่ว่าแม่ของน้องชมพู่สงสัยลุงพลนี่แหละ
มันก็ต่อเนื่องกันมาแบบนี้นี่แหละ
หน้าบ้านก็เนี่ยเต็นต์อะไรก็เขาก็มากันเต็มไปหมดอะ
ก็กลายเป็นว่ามีของขายมีเสื้อขายมีอาหารขายอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ประเด็นก็คือเรื่องของมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ล่าสุดเนี่ยที่บ้านลุงพลมีจุดคัดกรองนะคะแบบนี้นะคะ
แล้วก็คนที่มาให้กำลังใจลุงพลต้องเช็คอินต้องลงชื่อ
ลุงพลเขียนบอกทุกคนเลยนะให้ใส่หน้ากากอนามัย
แล้วก็เดินแจกหน้ากากอนามัยด้วยนะคะนี่ค่ะลุงพลเขียนเอง
เว้นระยะห่างคงคงทำไม่ได้ถ้าเป็นบ้านลุงนะ
แต่ถ้าการใส่แมสเนี่ยอาจจะทำได้ครับครับ
เพราะว่าคนมาส่วนใหญ่ก็เข้ามาขอถ่ายรูปซึ่งมันเป็นการถ่ายแบบประชันชิดเนอะ
บางทีเขาใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายก็อาจจะมีเปื้อนหน้ากากบ้างครับเวลาถ่ายรูป
คนที่มาให้ให้กำลังใจที่บ้าน ถ้าเป็นการเดินทางมาจากต่างประเทศก็อาจจะมีสุ่มเสี่ยงบ้างครับ
แต่ถ้าเป็นคนภายในประเทศก็คงจะก็เหมือนกับมาตรการของรัฐบาลนะครับ
ก็มีระดับหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรตามลำดับครับ
ถ้ามาเยี่ยมลุงพลป้าแตนที่บ้านก็ช่วยกันครับ
ลุงพลก็บอกว่าการใส่แมสก็ทำได้แต่เว้นระยะห่างก็คงจะทำได้ยาก
เพราะว่าคนเยอะอย่างนู้นอย่างนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะยังไงนะก็ต้อง
เจ้าหน้าที่ก็ตัดสินใจใช่ไหมว่าตกลงแล้วเออมันทำได้ไม่ได้มันถูกมันผิด
อะไรยังไงเกี่ยวกับอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับที่มีผู้คนไปที่บ้านของลุงพลเนี่ย
จนช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าเออปกติไปแล้วไปทุกวันเยอะเหลือเกินเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้มันจะมีกลุ่มคนที่จะเพิ่มเข้ามาเนี่ย
คือกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่มยูทูบเบอร์ครับ
ที่เขาทำคลิปต่างทำภาพวีดีโอต่างไปลงยูทูปอะครับ

คือมาถ่ายทอดสดเลยก็มีนะฮะเป็นไลฟ์ก็มีนะครับ
มานำคลิปลงในเฟซบุ๊กในยูทูปนี่ก็มีนะครับ
อย่างนายสุริยันขวัญมุกดาเป็นยูทูบเบอร์
ตามติดชีวิตลุงพลบอกว่าทีแรกเนี่ยเขาตั้งใจมาเที่ยวบ้านลุงพลเฉย
แล้วพอมาแล้วภรรยาเขาอยากรู้ว่าเออเป็นยังไงบ้านลุงพลป้าแตน
ปรากฏว่าโอ้โหไลฟ์เฟซบุ๊กทีเดียวฮะ
คนติดตามเยอะขึ้นเยอะเลย
วันที่หมอปลามาเขาก็ทำอีกยอดดูนับหมื่นวิวก็เลยเห็นว่าเป็นช่องทางในการหารายได้
ก็เลยกลายเป็นว่ามาปักหลักที่บ้านลุงพลซะเลยจากคนติดตาม ยูทูบ ของเขาไม่กี่พันคนตอนนี้
แตะเข้าไปเนี่ยจะแสนแล้ว หกหมื่นกว่าแล้วนะฮะ
อีกคนนึงชื่อนายธวัชชัยชารัตน์ยูทูบเบอร์อีกคนนึงนะครับวันนี้ เขาเอาจักรยานสี่คันมาให้ลุงพลป้าแตน
รวมทั้งป้าถอนกับยายจำลองสองเพื่อนสนิทเพื่อนซีของลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ
คนดูก็เลยอยากทำบุญให้ลุงพลแล้วก็โอนเงินให้เขาเนี่ยไปซื้อจักรยาน
ให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็ป้าถอนกับยายจำลอง
อยู่อเมริกาครับพอดีแกไม่สะดวกมา
ดูบรรยากาศรอบอะไรประมาณนี้ครับอยากให้กำลังใจ
แต่ว่าไม่มีเวลามาเขาก็จะติดตามดูในไลฟ์สดในคลิปวิดีโอกันครับ
ช่องผมช่วงแรกโอ้ขึ้นระดับ ไม่ต่ำกว่าหมื่นฮะ

ทันเหตุการณ์แล้วก็แฟนคลับคืออยากจะให้ดูตลอด
ทีนี้ค่ะไปดูบรรยากาศที่บ้านแม่น้องชมพู่กันบ้างนะคะ
วันนี้คนก็ไปให้กำลังใจกันเยอะเหมือนกัน
เมื่อวานนี้มีทีมงานของคุณจินตราเข้าไปให้กำลังใจ
แล้วก็มอบเงินให้หนึ่งหมื่นบาทด้วยนะคะ
นี่คือภาพบรรยากาศตอนที่มอบเงินกันเมื่อวาน
แม่น้องชมพู่บอกกับทีมข่าวของเราเมื่อเช้านี้เองบอกว่า
มีเรื่องน่าแปลกใจคือมีประธานอสมในหมู่บ้านโทรศัพท์ไปหาแม่
บอกแม่ว่าให้ไปจุดคัดกรองโควิดสิบเก้านะ
แต่ตอนนี้จุดคัดกรองโควิดสิบเก้าอยู่ที่บ้านลุงพล
แม่บอกแม่งงว่าทำไมต้องไปตั้งจุดคัดกรองโควิดสิบเก้าหน้าบ้านลุงพล
มองแบบนี้ว่าจุดคัดกรองก็น่าจะอยู่ทางเข้าหมู่บ้าน
หรือไปอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
เวลาคนผ่านไปผ่านมาเยอะก็ต้องผ่านจุดคัดกรอง
แต่กลายเป็นว่าจุดคัดกรองไปอยู่หน้าบ้านลุงพล
แล้วแม่ก็งงว่าแล้วทำไมแม่ต้องไปจุดคัดกรองที่บ้านลุงพลด้วย
ถ้าอยากให้ไปตรวจไปอะไรก็ให้ไปที่อนามัยเลยไม่ดีกว่าเหรอ
ชาวบ้านหลายคนที่ทีมข่าวของเราไปถามความเห็นด่วนนะคะ
หลายคนก็งงเหมือนกันนะคะ
ว่าทำไมต้องไปตั้งจุดคัดกรองโควิดสิบเก้าที่หน้าบ้านลุงพล
จริงแล้วหน้าบ้านลุงพลไม่ใช่ทางเข้าหมู่บ้าน
ถ้าจะตั้งทำไมไม่ไปตั้งตั้งแต่จุดตั้งต้นก็คือหน้าหมู่บ้านเลย
มีกระแสข่าวว่ามีชาวบ้านกกตูมคนนึงอะค่ะ
เข้าโรงพยาบาลป่วยหนักอยู่ไอซียูที่จังหวัดมุกดาหาร
แล้วคนนี้คนที่ป่วยคนนี้เคยมาขายหน่อไม้และขายของอยู่ที่หน้าบ้านลุงพล

ทีมข่าวก็เลยตรวจสอบให้นะคะข้อมูลล่าสุดจากสาธารณสุขอำเภอยืนยันว่า
ยังไม่มีข้อมูลว่าชาวบ้านแถวบ้านลุงพลติดโควิดสิบเก้าหรืออะไรนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เขาก็กำชับให้เข้มข้นค่ะบ้านลุงพลคนมากันเยอะจริง
วันนี้คุณแม่ก็เลยเอ๊ะคุณแม่น้องชมพู่ก็เลยเอ๊ะทำไมต้องให้ไปจุดคัดกรองตรงนั้น ค่ะ
แม่น้องชมพู่นี่รู้สึกจะเคยเป็นอสมตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังเป็นอสมอยู่ด้วยหรือเปล่าหรือ อะไรยังไงนะฮะ
ก็ให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยดูให้กันแล้วกันนะ
ท่านผู้ชมครับความจริงความคืบหน้าคดีน้องชมพู่เราก็ตามให้ทุกวันแล้วฮะ

เรื่องในพื้นที่บ้านกกอกที่มุกดาหารเนี่ย
แต่ความคืบหน้าทางคดีเนี่ยพูดตรงว่ามันออกมาน้อยมาก
เจ้าหน้าที่ก็คงทำงานอยู่นั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาให้ข่าวมาน้อยมาก
ส่วนมากก็จะเป็นบรรยากาศในพื้นที่ซะมากกว่าควบคู่ไปกับทางคดีนะครับ
ส่วนที่ลานพญาเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับทุกผู้ชมครับ

ก็วันที่หนึ่งกันยายนนี้
คืนพรุ่งนี้ก็สามสิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ยอีกสองคืนก็จะถึงวันที่เขามีงานใหญ่แล้วนะครับ
จะมีงานไหลเรือไฟลำบวงสวงพญาเต่างอยจะมีคอนเสิร์ตของสาวเสียงพินจินตราภูลลาบ
แขกรับเชิญบนเวทีก็อย่างที่ทราบก็คือนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่
จะไปร่วมร้องเพลงบนเวทีด้วยนี่ก็คือบรรยากาศการเตรียมงานในพื้นที่นะครับ
เผื่อใครอยากจะไปเที่ยวงานนะครับก็ขอเชิญได้นะฮะตอนนี้เขาก็เตรียมงานกันไว้แล้วนะครับ